มาดูงานศพของน้องแอ๋มนะครับ

เมื่อวานทางญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง
เนื่องในพิธีพระราชทานเพลิงศพนางสาว
กรกมลหลีนวรัฐเป็นกรณีพิเศษนะครับ

ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงเข้าร่วมไว้อาลัย
นางสาวกรกมลหลีนวรัฐหรือว่าน้องแอ๋มอายุ ยี่สิบห้า ปี
นักศึกษาปริญญาโทที่ถูกแทงเสียชีวิตที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
เป็นครั้งสุดท้ายในงานพิธีพระราชทานเพลิงศพกรณีพิเศษ
ซึ่งจัดขึ้นที่วัดนาบุญอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
โดยมีนายอนุทินชาญวิรากูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยเป็นประธานนะครับ
ซึ่งญาติญาติต้องคอยดูแลนายปภาวินหลีนวรัฐ

เนื่องจากผู้เป็นพ่อสุขภาพไม่แข็งแรงนะครับ

และในช่วงก่อนจะถึงพิธีพระราชทานเพลิงศพ
ทางครอบครัวน้องแอ๋มได้จัดฉายภาพคลิปวีดีโอของน้องแอ๋ม
ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ตามสถานที่ต่าง
ก็ยิ่งทำให้ผู้ร่วมงานเศร้าโศกเสียใจเป็นอย่างมากนะครับ
ขณะที่นายกฤษดาหลีนวรัฐนายกเทศมนตรีตำบลธัญบุรี

เปิดเผยนะครับว่าหลังจากสวดพระอภิษฐรรมศพน้องแอ๋มเป็นเวลา เจ็ด วัน

ได้มีญาติของนางสาวทิติอ่อนโชธช่วงทรัพย์รูเมด
ที่ก่อเหตุฆ่าน้องแอ๋มแล้วก็แทงตัวเองจนเสียชีวิต

แล้วก็มอบผ้าไตรจีวรร่วมทำบุญด้วย
แต่หลังจากนั้นทางครอบครัวของนางสาวธิติออน

และไม่ได้เข้าร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพด้วยนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้ทางญาติของน้องแอ๋มเอง
ก็จะขอปรึกษากับทางญาติพี่น้อง
แล้วก็จะมีการฟ้องแพ่งเรียกค่าเสียหาย

ตอนนี้ก็กำลังคิดกันอยู่นะครับ
แล้วก็ขอให้หลังจากพิธีพระราชทานเพลิงศพเรียบร้อยแล้ว
ก็จะดำเนินการต่อว่าจะยังไงกันนะครับ

ก็มีการโพสต์คลิปวิดีโอที่เปิดในงานศพนะ
ที่เป็นภาพของน้องแอ๋มตอนที่ยังมีชีวิตอยู่

หนูไปเป็นนางฟ้าแสนสวยอยู่ข้างบนนะ
เป็นนางฟ้าที่คอยส่งความรักมาให้ทุกคนนะคะ